สำคัญถ้าได้ความเป็นจริงชัดเจน ว่าการกระทำกัน ในตอนนั้นน่ะ ไม่ให้โอกาสเราไปชี้แจงในศาลตอนชั้นต้น
มันมีคำข้อกฎหมายว่า ถ้าเข้าไปทำที่ดินไหน โดยสงบ เปิดเผยเจตนาเป็นเจ้าของ
เราไปทำถามว่าสงบไหม สองปีเจ็ดเดือนไม่มีใครค้านใครแย้งเลย
แล้วก็ถมที่แล้วก็สร้างนู่นทำนี่ จู่ๆมาพอสองปีเจ็ดเดือนเนี่ย มีโผล่มาแล้ว ว่า ขอร้องเอาที่ดินคืน
ซื้อแล้วมาเสียเงินได้แต่โฉนดไม่มีที่ดิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คุณผู้ชมเห็นข่าวนี้ในช่วงสัปดาห์นี้แล้วใช่ไหมคะ
จริงแล้วเนี่ยมันเหมือนกับภาพที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะคะ
สักประมาณราวสิบปีค่ะ
คุณผู้ชมราวสิบปีคือเราจะเห็นสีหน้าหลวงพ่อพยอมเนี่ยนะคะ
ออกมาแบบนี้เลยคล้ายแบบนี้เลย
เพราะเคยพูดเรื่องนี้มารอบนึงแล้ว
คือคดีนี้เดี๋ยวค่อยแกะกันทีละปมนะคะ
ถ้าใครจำข่าวก่อนหน้านี้ไม่ได้ไม่เป็นไร
เพราะของใหม่เนี่ยคือไม่ได้เชื่อมโยงกันซะทีเดียว
อาจจะไม่ได้ลำดับความต่อกันซะทีเดียว

ก็จะได้รู้ว่ามันบิดไปบิดมาแบบไหนนะคะ
คือเรื่องนี้ณวันนี้ที่หลวงพ่อพยอมออกมา
ที่พระพยอมออกมาเนี่ยก็คือว่า
จนถึงตอนนี้ตกลงว่าเรื่องที่คาราคาซัง
ว่าที่ดินที่มีอยู่
แล้วก่อนหน้านี้ที่คนที่ขายให้วัด
จนได้เป็นโฉนดแล้วด้วยซ้ำไปเนี่ยนะคะ
ถูกยกเลิกไปโมคะ
ตกลงตอนนี้เนี่ยวัดจะยังคงอยู่บนที่ดินผืนนี้ได้หรือไม่
แค่นี้เองปมมีแค่นี้เอง
คำถามก็คือว่าเอ้าไม่เห็นจะน่างงเลย
ก็เมื่อประมาณสิบปีที่มีข่าวมาแล้ว
เขาก็ตัดสินไปแล้วว่าคนที่ขายที่ดินให้วัด

แล้วจะกลับมามีข่าวอีกทำไมปีนี้
คือวัดไม่ได้มองในมุมนั้นนะคะ
คือวัดมองในมุมว่าโดยพฤตินัย
คือโดยของจริงไม่เอาเอกสารมาคุยกันนะคะ
อยู่มาตั้งแต่ปีสี่เจ็ด
ทีนี้มันก็เข้านิยามครอบครองปรปัก

คือเพราะฉะนั้นวัดก็เลยนับตั้งแต่ปีสี่เจ็ดนะคะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่น่ามีปัญหาแล้วนี่
แต่ที่ดินผืนนี้ประหนึ่งทองคำค่ะคุณผู้ชม

ที่เคยเป็นคดีกันนั่นส่วนหนึ่ง
แล้วมาบวกตอนนี้ที่วัดบอกอยู่มาตั้งแต่ปี
สี่เจ็ด เนี่ยเราก็ครอบครองปรปักไปแล้วนะ

ว่าแผ่นดินผืนนี้จะไม่ใช่ของวัดอีกต่อไปแล้ว
วันนี้สองท่านจะคุยกันกับดิฉันนะคะและแน่นอนค่ะ
ทนายความทนายความของวัดนะคะ
คุณเอกชัยอารมณ์เสรีจะอธิบายให้ฟัง
และวันนี้ก็นิมนต์ท่านมาด้วยนะคะ

พระพยอมกรยาโนนมัสการพระคุณเจ้า

ถ้าย้อนกลับไปเมื่อเราสักสิบปีนะคะหลวงพ่อ
หลวงพ่อก็ออกมาเครียดแบบนี้แหละตอนนั้น
ตอนนั้นบอกว่าพยายามจะไม่ค่อยอยากออกมาเท่าไหร่อะ

ไหมคะอยู่ในอยู่ในผ้าเหลืองด้วย
ไม่อยากจะออกมาพูดมาต่อสู้อะไรกัน
เดี๋ยวขอเอารอบนี้ก่อนค่ะหลวงพ่อคือรอบนี้สิ่งที่กังวล
ฉันสรุปให้คุณผู้ชมฟังถูกไหมคะคือต้องการคำตอบ
ว่าตกลงแล้วที่ดินไร่เศษที่ว่านี้ เป็นของใครวัดควรจะกังวลไหม
หรือเป็นของวัดแน่แท้แล้วหรือเราต้องคืนเขาจริงหรือเปล่า
คือตอนนี้กังวลอะไรคะหลวงพ่อ ไม่กังวลนะเพราะว่าอาตมาอยู่สวนโมกมาเจ็ดปี
ท่านเคยสอนรัฐมาว่า สงครามที่ดีที่สุดการต่อสู้ที่ดีที่สุด
คือรบกันไปพลางฟ้านิพพานไปพลางคือฟ้าความเย็นไปพลาง
ไม่ใช่สู้คดีกันไปพลางตกนรกไปพลาง หรือว่า เป็นเปรตไปพลาง
ที่มันข้อขาดใจ ที่เขาบอกไม่เชื่อศาลไม่เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เราไม่ลบหลู่ไม่ดูหมิ่นศาล
แต่เราขอศึกษาเรียนรู้ให้ชัดเจนกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ที่ดินวัดสวนแก้วทั้งหมดมีทั้งหมดกี่ไร่คะหลวงพ่อ
ตอนนี้เราซื้อไปทั้งหมดได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่
เดิมจริงๆมีแค่สามไร่ ตอนซื้อได้ร้อยเจ็ดสิบห้าไร่ อ่า
และซื้อทั่วไปทั้งหมดทั้งประเทศที่ทำสาขาสิบเอ็ดสาขา
สองสามพันไร่ ไม่เอาสาขาอื่นเอาที่มีปัญหา
ที่มีปัญหาไล่เดียว จากพื้นที่เดียวกันทั้งหมดเนี่ย

ร้อยกว่าไร่ที่มีปัญหา

มันนิดเดียวนะคะ นิดเดียว
ถ้าขออภัยพระคุณเจ้านะคะคือถ้าเป็นภาษาชาวบ้าน
นิดเดียวมันมีปัญหาอะไรคะคือสมมุตินะคะสมมุติ
ราคานะ ราคามันสิบล้านนะ ถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปหาเงินจะซื้อที่ปลูกบ้าน
ประกอบอาชีพโฉนดอยู่ในมืออย่างเงี้ย
แล้วกรรมสิทธิ์มันหายไปอะ จะไม่คิดทำอะไรกันบ้างเลยเหรอ

ก่อนหน้านี้ที่เป็นข่าวเมื่อราวสักสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย
ก็แบบนี้เลยคือเอามาทวงถามใช่ไหมคะ
คือทางวัดเนี่ยเอามาทวงถามว่าตกลงแล้วที่หน่วยงาน

หน่วยงานราชการออกโฉนดให้

สมัยนู้นยังไม่มีกองทุนยุติธรรม
ก็ยังไม่มีเยียวยาไม่มีอะไร สมัยนู้นนะนะ ค่ะ ค่ะ
แต่ประเด็นตั้งแต่ตอนสิบปีที่แล้วคือโฉนดออกโดยหน่วยงานรัฐ

สุดท้ายโมคะคำถามคือว่าคนซื้อ
คนได้รับโฉนดนี้จากหน่วยงานราชการจะได้อะไรไหม
แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคืออันนี้ต้องคุยแบบ
เขาก็มีความเปราะบางในทางกฎหมายเพราะว่า
นับตั้งแต่สิบปีก่อนนู้นที่เป็นข่าวเนี่ยคือศาลตัดสิน
ที่บอกโมคะเนี่ยคือสารตัดสินชี้ว่าเป็นโมคะ
เหมือนกับใช้คำว่าถอดสิทธิ์ถอนสิทธิ์
ตอนแรกสั่งให้ออกโฉนดให้มีสิทธิ์ทำ โฉนด ค่ะ
แล้วพอขายเสร็จก็บอกถอนสิทธิ์
ก็คือมีสิทธิ์ถอนสิทธิ์เวียนกลับเวียนมาอยู่เนี่ย
ค่ะ คือที่ลำดับให้คุณผู้ชมฟังเนี่ย
คืออาจจะงงคดีที่แล้วเหมือนจบไปแล้วนี่

คุณเอกชัยค่ะเอางี้เมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยนะคะ
คือเรื่องอีลุงตุงนังมันจบไปจากการที่สารท่านตัดสินแล้ว
ว่าคนที่เอาที่ดินนี้มาขายให้วัด
แล้วมีโฉนดที่ดินออกมาแล้วมีการจ่ายเงินกันจริงเนี่ย
แต่ที่ดินนี้ถือเป็นโมคะตั้งแต่คนที่ถือกรรมสิทธิ์เดิมแล้ว

ถ้าเรียนใช้คำภาษาชาวบ้านหน่อยขออภัยนะ
คือเจ้าของเดิมที่ถือเอาไว้โมคะ
เพราะฉะนั้นที่ขายไปโมคะด้วย

ไม่เชิงซะทีเดียวครับ ไม่เชิงทีเดียวยังไงคะ
ก็ผมอยากจะถามว่า ไอ้การเป็นโมคกรรมก็คือ
สิ้นศูนย์เปล่าศูนย์เปล่าก็คือไม่ได้อะไรเลย
แต่ทีนี้ไอ้การที่จะบอกว่าสิ้นศูนย์เปล่าเนี่ยนะครับ
ไอ้ทางที่ การต่อสู้ของคดีของคุณวันธนาเนี่ย
เขาไม่ได้มีการต่อสู้เลยจู่ไปทำยอม
ทั้งทั้งที่ข้อต่อสู้เนี่ยผมเห็นข้อต่อสู้มันมีมากมายเหลือเกินนะครับ
คุณวัฒนาคือเจ้าของเจ้าของที่เอาที่ดินมาขายให้วัด
ใช่คุณนาคือ เจ้าของที่ดินขายให้วัด อ่าอ่า
ทีนี้ที่คุณเอกชัยพูดถึงค่ะคุณผู้ชมคือว่า
กรรมสิทธิ์ของคุณวันทนาเนี่ย ถูกตีว่าเป็นโมคะ ถูกไหม
สารก็เพิกถอนสารสั่งเพิกถอน
แต่ทีนี้ปมที่คุณเอกชัยกำลังจะอธิบาย

ความเป็นเจ้าของของเจ้าของที่เดิมคือคุณวันทนาเป็นโมคะเนี่ย

ตรงที่ สู้กันตอนนั้นเนี่ย

ก่อนหน้านั้นผมไม่ได้เป็นทนายความนะครับในคดีดังกล่าว
ซึ่งจู่แล้วทางคุณวัฒนาเนี่ยก็มันมีเหตุอะไรไม่รู้

ทั้งข้อต่อสู้มันมันมีมากมายจนกระทั่งพอทำย้อนเสร็จปุ๊บ
คือหลักเกณฑ์นะฮะกฎหมายเขามีอยู่ว่า
ผู้รับโอนไม่มีสิทธิดีกว่าผู้โอน
เขาต้องการคำนี้เท่านั้นเพื่อมากระแทกทางวัดกับทางมูลนิธิ

คือคุณวันทนาเนี่ยเป็นคนที่เอาที่ดินผืนนี้เนี่ยขายให้วัดนะคะ
แต่ทีนี้เนี่ยจริงแล้วคุณวันทนาที่ได้สิทธิ์มาในที่ดินนี้เนี่ย
ก็คือมาในลักษณะครอบครองปรปักเหมือน กัน ปรปักษ์ ใช่

ทีนี้จริงแล้วพอได้ครอบครองปรปักมาแล้วแล้วมาขายต่อไม่น่ามีปัญหา
เพราะหน่วยงานก็น่าจะพิสูจน์จากโฉนดที่ดินที่ออกมาแล้วก็จ่ายเงินกัน
แต่ ครอบครองปรปักตั้งแต่สิบปีนู้นเนี่ยของคุณวันธนาเนี่ยนะคะ

ไม่ได้พิสูจน์เลยยอมเลยไม่ได้พิสูจน์เลย
โอเคที่ฉันใช้คำผิดคือมันเป็นโมคะเพราะคุณวันทนา ใช้คำว่ายอมใช่ไหม

เจ้าของที่ดินตัวจริง

พูดให้จบก่อนยอมเจ้าของที่ดินตัวจริงคำว่ายอมยอมอะไร

แปลว่าอะไรฉันไม่ครอบครองปรปักแล้ว

ใช้คำว่าคุณอ่างั้นใช้คำใหม่คุณวันทนายอมคืนที่ดินให้เจ้าของที่ดินที่แท้จริง ใช่
คุณวันทนาครอบครองปรปักจนได้เป็นเจ้าของที่ดินแล้วมาขายให้วัดสวนแก้วเนี่ยนะคะ
คุณวันทนาเขาต้องทำอะไรเอกสารอะไรขึ้นมาคะ?
เขาถึงได้คำว่าครอบครองปรปักแล้วก็ไปขายได้
ยื่นคำร้องต่อสาร

งั้นแปลว่าแท้จริงแล้วคุณวันทนาก็เป็นเจ้าของที่ดินแล้วสิ

แล้วที่โดน ย้อนกลับไปเพราะคุณวันทนากลับไปบอกว่า

ใช่ถ้าใช้คำผิดบอกนะคะเดี๋ยวดิฉันโดน

ที่แรกมีคนบอกกันมาว่าแกเสียชีวิตแล้ว

อยู่ไซน้อยนี่เอง ห่างจากวัดไม่เท่าไหร่ ค่ะ
แกก็พูดสัมภาษณ์เมื่อวานนี้ว่า
ลูกฉันก็บ่นฉันว่าฉันโง่ฉันยอมเซ็นไปทำไม
แกก็บอกว่าก็ทางนู้นเขากล่อมว่า
ถ้ายอมอย่างนี้นะวัดพระพยอมก็จะไม่เดือดร้อน
แล้วยายก็จะได้เงินสิบล้านนี้ไป
ประเด็นคือมีการเซ็นยอม
คืนที่ดินให้เจ้าของที่ดินที่แท้จริง แต่ที่หลวงพ่อพยอมอธิบายเนี่ยที่พูดถึงรายการคุณชูวิทย์เนี่ยคือบอกว่า ใช่
คือ เหมือนกับพยายามจะบอกว่าไม่เหมือนกับบอกว่า
โดนกล่อม หรือ จูงใจเอางี้แล้วกัน เออเมื่อฟังดูเมื่อคืนนี้นะแกอาจจะอายุมากแล้ว ใช้คำว่ากล่อม
ไม่พูดเหมือนตอนที่เราได้ยินวันแรก ที่อาตมาเนี่ยไปออกรายการกับคุณสรยุทธ์
พอออกเสร็จสรยุทธ์ก็พูดแรงนะว่ายายแกไม่น่าหลอกพระเลย ทั้งที่แกใส่บาตรมาประจำ
แกก็หนีเลยหนีจากที่เขาไป กล่อมอยู่ที่สุพรรณอะไรเซฟเผาอะไรกันเนี่ยค่ะ
แกก็หนีมามาพบอาตมาตอนเช้า ก็มาเล่าให้ฟัง ว่าเนี่ยเขาให้ฉันยอมอย่างนี้อย่างนี้
เพราะฉะนั้นอันนี้คือคดีเก่านะคะคุณผู้ชมแต่ที่มันมีความหมายเพราะว่ามันทำให้ทางวัดต้องสู้อีกแบบนึง
ถูกไหมคะ ก็ข้อมูล คดีเก่านี่มันเป็นสองคดีนะฮะปีสี่เก้าเหมือนกัน

คดีแรกเนี่ยก็คือมันฟ้องฟ้องเพิกถอนไปแล้วใช่ไหมฮะยื่นคำร้องเข้ามาในคดีเดิมของคุณวัฒนาเพื่อร้องเพิกถอน
คุณธนาเซ็นยอมเรียบร้อยและคดีที่สองเพื่อมาบังคับสิทธิโดยอาศัยคำว่า สิทธิที่ผมบอกเมื่อกี้นี้จำได้ใช่ไหม
ไม่มีผู้รับโอนไม่มีสิทธิ์ดีกว่าผู้โอนจำได้ใช่ไหมครับเพราะ
เสร็จแล้วเนี่ยทางคุณ ทางทายาทที่เขาได้เขาได้ที่ดินกลับคืนไปแล้วเขามาฟ้องเพิกถอนสัญญาซื้อขายระหว่างวันธนาและสวนวัดสวน มูลนิธิสวนแก้ว อ่า

มันเยอะครับบางทีผมก็มึนๆอยู่เหมือนกัน ตัวละครเยอะแล้วมันสาม
ก็เลยจะสรุปความให้ว่าคือจากเดิมซึ่งคุณวันทนาเป็นเจ้าของซึ่งได้มาจากการครอบครองปรปักเนี่ย
มันเกิดการไปเซ็นยอมเท่ากับว่าคืนที่ดินให้กับเจ้าของตัวจริงใช่ไหมคะ

ทีนี้อย่างที่หลวงพ่อเล่าทำข่าวตั้งแต่เป็นสิบปีที่ผ่านมา
กระทั่งที่คุณชุวิตไปสัมภาษณ์มาเนี่ย
คือคุณวันทนาบอกว่าตัวเองจะใช้คำอะไรดีมันพาดพิงคนอื่น

อาจจะอะไรก็แล้ว แต่ อ่า ไม่ใช่จูงใจ อะ จูงใจก็แล้วกัน
ไม่ใช่อยู่ดีฉันอยากจะไปเซ็นแล้วก็คืนเขานะ
จูงใจด้วยความมีความหวังว่าจะช่วยวัด

ซึ่งคุณผู้ชมคะการที่คุณวันทนาเซ็นไปเพราะอะไรมันมีความหมายเหมือนกัน

เซ็นแบบเออคืนเขากันจริง

มันเหมือนจะเต็มใจแต่ฉันไม่ได้รับข้อมูลอย่างถูกต้อง ใช่
อันนี้กองไว้ก่อนแต่อย่างไรก็แล้วแต่วิธีการสู้สิบปีถัดมาจนถึงตอนนี้
ที่สารเพิ่งจะมีการอ่านคำวินิจฉัยใช่ไหมคะ ไปเมื่อปลายเดือนตุลาคม
ลายเดือนตุลาสามสิบเอ็ดตุลาคมครับ
คือสิ่งที่สู้ไม่ได้สู้เรื่องนี้แล้วนะ
เพราะว่าวัดบอกว่าวัดครอบครองปรปักที่ผืนนี้ใช่ไหมคะ
ซึ่งคำวินิจฉัยของสารที่ออกมา ก็ ยกคำร้องของเรา
ยกคำร้อง ก็เหมือนยกฟ้องอะว่าง่าย
เท่ากับว่าที่วัดบอกว่าเราครอบครองปรปักมาตั้งแต่ปี
เจ็ด จริงๆสิบปีมันควรจะได้แล้วเนี่ยนะคะ สิบสองปี
หมายถึงว่าคือถ้าตามกฎหมายมันสิบปีมาได้แล้วใช่ไหม พี่ อ่า สิบ ปีได้แล้ว
คือสิบปีได้แล้วยกคำร้อง
เพราะฉะนั้นการสู้ของวัดที่ครอบครองปรปักด้วยตัวเองไม่ผ่านใครแล้วเนี่ยนะคะ
เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยก็ใช้ทางสู้ทางนี้ไม่ได้

แต่คือที่สารวินิจฉัยมาเนี่ยคือเท่ากับว่าไม่รับคำร้อง
ไม่ใช่ไม่รับคำร้องรับไปแล้วสืบพยานไปแล้ว
รับไปแล้วแต่ว่ายกสั่งยกคำร้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหมดเวลาเอาประเด็นนี้สักนิดได้ไหม
ทำไมไม่ยื่นคำร้องฟ้องนางวันธนา
ทำไมไม่ฟ้องตัวคนที่ขายที่ให้เรา แกเปื่อยแล้ว แกเปื่อยแล้ว ทั้งถูกต้มถูกตุนอะไรไม่รู้เงินสิบ
ล้านอะแกไม่เหลือเลยตอนนี้ ก็ อืมใครจะใครจะออกมาเป็นแพะเป็นแกะ รับล่ะ เอาแล้วไปอยู่ที่ใครคะ
ว่าฉันเอาไปเท่านั้นฉันเอาไปเท่านี้
เพราะว่าครั้งแรกอาตมาเขาเจ้าของที่เดิมมาพบกันหกเจ็ดคน
ก็จะมาขอที่คืนมาบอกเอ้ยอย่าเพิ่งทำเรื่องอะไรกันผิดถูกเลย
อาตมาจะตัดสินใจหาเงินให้คุณอีกสามล้านแล้วจบกันเอาไหม
เขาบอกหลวงพ่อผมอัดหมดไปสิบล้านเนี่ยเรื่องทำเนี่ย
ก็ใช้จ่ายกันแล้วกันค่าวิ่งเต้น

บอกว่าเขาเขาขอเป็นสิบห้าล้านแล้วกัน เราเสนอให้สาม

อันนี้คือก่อนหรือหลังยื่นฟ้องคะ?

หลังจากสารตัดสินแล้วเขาก็จะมาเอาที่ดิน
ทางวัดจะช่วยเขาได้เท่าไหร่ ทางนู้นจะเยียวยาทางวัดเท่าไหร่ ค่ะค่ะ ค่
อามาก็เสนอไปห้าล้าน แต่คราวนี้ก็จะขึ้นไปสี่ห้าล้าน
ที่ดินแปลงเนี้ย เราซื้อสองรอบสามรอะค่ะ
เอาอย่างนี้ ถึงปีนี้ก็เลยตั้งคำถามว่าจะทำอย่างไรต่อ
ตกลงวัดจะอย่างไรต่อเมื่อสักครู่นี้ท่านเอกชัยบอกแล้วนะคะ

แต่คุณผู้ชมค่ะคือเรื่องนี้มันคาราคาซังแล้วมันก็ซ่อนไปซ่อนมานะคะ
อันนี้คือข้อมูลชุดหนึ่งเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้า
เดี๋ยวลองถามแย้งนะคะพระคุณเจ้าเดี๋ยวลองถามแย้งนะคะพระอาจารย์
ว่ามันก็มีข้อมูลอื่นออกมาอีกนะคะ
ว่าตกลงแล้วคุณวันทนาไม่ได้ตั้งใจเซ็นยินยอมจริงหรือ
ไม่ได้เป็นการเช่าเจ้าของเดิมจริงหรือ
หรือเอกสารหลักฐานต่างได้พิสูจน์แล้วจริงหรือ
ทางวัดแน่ใจหรือนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
เพราะเรื่องนี้คือเรื่องเห็นใจส่วนหนึ่งนะคะ
แต่เรื่องถูกต้องก็อีกส่วนหนึ่งต้องคุยคู่กันไป

ทางวัดจะอุทธรณ์ต่อเพราะว่าสารเพิ่งตัดสินสามสิบเอ็ดตุลาคม
ใช่ไหมคะที่ ทางวัดจะสู้ต่ออย่างที่

คืออยากจะรู้ว่าเมื่อมันเกิดเหตุการณ์มาถึงขนาดนี้แล้ว
เขาบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ศาลไม่เชื่อลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
แต่สมเด็จองค์สุดท้ายท่านพูดไว้ดี

ถึงเชื่อก็ต้องศึกษาเรียนรู้ให้ชัดเจน
ในข้อบางข้อที่เรามีเหตุผลในตัวของเรา

มันน่าที่จะอยากได้ความชัดเจน
ตัวเลขที่ทางวัดเสนอเป็น

ตอนแรกสาม ตอนหลังที่ก่อนจะตัดสินยกร้องเนี่ย เสนอ

คือไก่เกลี่ยกันอยู่ในขั้นตอนไก่เกลี่ยตามกฎหมายนั่นแหละ
ก็เสนอไปห้าล้านจากเดิมเสนอเข้าสามล้าน

ตัวเลขล่าสุด แปดสิบล้าน แปดสิบ
เดี๋ยวตกลงสี่สิบห้าหรือแปดสิบคะพี่ สี่สิบห้าตอนนั้นมันมี
สองช่วงมันไกลเกลี่ยหลายช่วง

มีสี่สิบห้าแล้วสุดท้ายตัวเลขสุดท้ายขอ

ไร่เศษเนี่ยนะ

มีคนให้เขา มีคนให้เขาแปดสิบล้าน
แต่ถ้าว่าจะเอาเอาหกสิบล้านก็พอ
ที่เหลือถ้าว่าจะขายได้เพิ่มเท่าไหร่ก็แล้วแต่
ผมก็เลยเอาถ้าขายขนาดนั้นจริงนะ
ถ้าขายได้ขนาดนั้นจริงๆนะแปดสิบล้านเอาอย่างนี้
คุณขายคุณประกาศขาย
แล้วคุณเอาคืนสิบ สิบกว่าล้านอะไรต่างๆของวัดที่สูญเสียไปเนี่ยนะ
เอามาเจียดคืนเท่านั้นเองเยียวยาให้วัดนิดนึงคือ
คือขอแค่ค่าที่ดินเมื่อตอนนู้น

ไปแล้ว ถ้าเขาขายได้ราคา สี่สิบ แปดสิบ ล้าน

แล้วยังไงคะพอเจรจากันแล้วเป็นไงคะ

ทีนี้อย่างที่บอกคือเอาเข้าจริงแล้ว
น้ำหนักน้ำหนักการการ ให้ข้อมูลของคุณวันทนาณวันนี้ปีหกสิบเนี่ยยังสำคัญจำเป็นในการสู้คดีอยู่ไหมคะ
ก็ไม่รู้อย่างที่ว่าคือคืนนี้ที่แกบอกว่าแกเซ็นไปเพราะ ความหลงเชื่อ

เพราะว่ามันก็มีอยู่ตามคำร้องเดิมของทายาทเนี่ย
ตามคำร้องเดิมเนี่ยเขามันมีอยู่ว่า ทางนางทองอยู่เนี่ยตายไปตั้งแต่ปีสองแปด

ใช่ แล้วทีนี้เจ้าของที่เดิมเนี่ยมาตรวจพบที่สำนักงานที่ดินในที่ดังกล่าวเนี่ยปี
สี่เก้า แสดงว่าเขาไม่ได้รู้มาก่อนเลยว่ามีที่ดินแผงผืนนี้ถูกไหมครับ
พอไม่รู้แล้วคุณคุณรู้ได้ไงว่าเขาเช่าเช่าจากแม่เขา
คือมันมีเรื่องกรณีเรื่องการเช่าเนี่ยคือเพื่อเพื่อที่เจ้าของเธอเจ้าของที่เดิมเนี่ยจะบอกว่าคุณวันธนาไม่ใช่ครอบครองปร
ปักเพราะเช่าที่ดินเขามาตลอดใช่ไหม
ขาดองค์ประกอบสงบเปิดเผยเจตนาเป็นเจ้าของขาดขาดตัวเจตนาเป็นเจ้าของตัวนี้
คือเรื่องข้อมูลที่บอกว่าคุณวันทนาเช่าที่ดินมาตลอดเนี่ยมันจะทำให้มันจะเป็นโมคะจริง
มันจะเป็นใช่มันจะเป็นองค์ประกอบตามกฎหมาย
แต่ทีนี้ทางคุณเอกชัยก็เลยบอกว่า คุณแม่ของเจ้าของที่เดิมเนี่ยท่านเสียไปเมื่อไหร่นะคะ
ปีสองแปดแล้วลูกมาตรวจพบที่ดิน
เขาจัดการมรดกปีสองแปดนั่นแหละ

ตรวจพบปีสี่เก้าก็ยี่สิบปีแล้วอา
ว่าคุณจะรู้ได้ยังไงว่ามันมีการเช่า
เพราะคุณเพิ่งมาตรวจพบยี่สิบปีให้หลัง

ทางวัดไม่มีโอกาสเข้าไปต่อสู้ในคดีเลยไม่มีโอกาสเลย
แล้วนำตามหน้ากฎหมายตามมาตราห้าสิบเจ็ดววิแพ่งเนี่ย
เขาให้เขาสามารถที่จะให้บุคคลภายนอกซึ่งได้รับผลกระทบเนี่ย
เข้าไปต่อสู้แต่ทำไมไม่เรียกเข้าไปผมถามตรงนี้
ถามตรงนี้นิดนึงทำไมไม่เรียกเข้าไป เอ่อ เอ่อโดยขั้น

ตอนต้องเป็นอย่างนั้นครับเขารับสภาพด้วยว่า
ได้โอนขายกับบุคคลภายนอก ในคำร้องในคำร้องเขาเองนะไม่ใช่คำร้องผมนะ

คือโทษนะคะคือคนที่เรียกต้องเป็นศาลศาลต้องเรียกเข้าไปหรือไง
ต้องเรียกเข้าไป ต้องเรียกเข้าไปอย่างยิ่งเลยเพราะว่าเป็น อ๋ออ๋อ
ได้รับผลกระทบโดยตรง หลักกฎหมาย
ขอโทษหลวงพ่อนะคะคือ คดีที่มันอยู่สี่เก้ากับห้าศูนย์เนี่ยนะ

ความหมายคือแพ้เพราะไม่ได้มีการต่อสู้เลย
พี่จะเรียกไงก็แล้วแต่แหละแต่คือดิฉันสรุปภาษาดิฉันว่าคือแพ้

วงเล็บไว้ให้ทีนี้พอผ่านมาจนถึงตอนนี้เนี่ยสามสิบเอ็ดตุลาคม
เราสู้ด้วยอีกแบบหนึ่งสู้ด้วยอีกประเด็นนึง ครับ

ก็คือแพ้แพ้อีก

เราอุทธรณ์ต่อจะสู้ต่อในอุทธรณ์ สู้ต่อ
ทีนี้แล้วหลวงพ่อเอาจริงแล้ว
โดยวิธีที่ควรใช้ที่สุด

คือคุยไกลเกลี่ย
หาทางออกร่วมกัน
ศาลก็ทำดีเท่าที่ฟังฟังนะ
ให้พยายามเราประนีประนอมไกลเกลี่ยกัน

คือแต่ห้าล้านกับหกสิบแปดสิบล้านอะไรนี่มันมัน
ดิฉันไม่ได้มีหน้าที่ไก่เกลี่ยแต่ลองถามดูค่ะ

เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเรามี
ไอ้เรื่องคดีโฉนดออกมาแล้วไม่ชอบด้วยกฎหมาย
มันยังมีกระทั่งเกาะสมุยเมื่อสองวัน

ที่อะไรสิรินาถอุทยานสิรินาถภูเก็ตอะ
ลงทุนซื้อร้อยล้านพัฒนาเป็นรีสอร์ท

อาตมาเคยเคยทำเป็นเล่นๆว่า
เหมือนกรอบปลอบอารมณ์อะนะ
เนี่ย มันมีแต่ถุงหิ้ว
แต่ของในในถุงไม่มี
ถุงเปล่ามันมีแต่โฉนด

จริงแล้วทางวัดนี่ฟ้องหน่วยงานไหมคะ

มันไม่ได้เพราะเขาก็อ้างว่าศาลสั่ง

มันขอทำให้สุดซอยนิดนึงไปว่ากันไปเถอะ

ถึงที่สุดจะแพ้ทุกกี่ขั้นกี่ตอน

เมื่อกรมที่ดินถูกจัดอันดับ

สองโรงเรียนอันดับสาม

สำนักอะไรนะพวกที่บริหารท้องถิ่นน่ะ
อบตอบจ จับถูกโกงที่หนึ่ง

แต่กรมที่ดินเนี่ยรูดมาเป็นที่สี่
เพราะอาจจะเกิดจากการที่เรา
เอาทำตุ้งกล้วยแขกอะไรแต่อะไรเนี่ย
ค่ะดิฉันก็ได้มาถุงนึง

แต่ทีนี้หลวงพ่อถามหลวงพ่อแบบตรงไปตรงมา
คือตอนนี้ที่หลวงพ่อสู้อยู่เนี่ยคือ
สู้เป็นสัญลักษณ์หรือสู้เอาจริงคะ

คดีต่างๆที่มันไม่ควรจะเกิด

ที่ตาบอดเชื่ออาจารย์ ที่สอนนิติศาสตร์เก่ง

บอกว่าถ้าพระพยอมเป็นชนชาติอเมริกันเนี่ย

นิติกรรมกับประชาชนแล้ว

ไม่ได้ฟ้องเพราะว่า เดี๋ยวฟ้องไม่ได้หรือไม่ได้ฟ้อง

แต่แล้วเขาก็ย้ำมารองอธิบดีกรมที่ดินท่านหนึ่ง
ท่านบอกหลวงพ่อสู้ไปก็เสียเปล่า

บ้านเมืองต้องมีศาลต้องมีหน่วยราชการ

ค่ะคดีย่อยคดีเดียวไม่ล้มหรอกค่ะ
ไม่ใช่ เขาพูดอย่างนั้นเจ้าหน้าที่ คดี
เขาพูดใส่มาหูเรามาอย่างเงี้ย

แล้วตกลงคุณเอกชัยจะอุทธรณ์ทำไมคะ

หลวงพ่อ ท่าทางหลวงพ่อนี่ก็เป็นนักสู้นะ
ทำไมอ่อนแอกี่แพ้ครึ่งครึ่งกลางๆยายสมยายไฮ

แปดสิบแกก็ไม่ได้จบมัธยม
มหาลัยแกสู้

ซื้อหนังสือนิติศาสตร์มาอ่าน
ษากฎหมาย จนแกท่องมาตรา

เยียวยานี่แกเพิ่งเสียชีวิต พูดใน
แค่ว่าหลวงพ่อ ต้นทุนหลวงพ่อ กับไม่ใช่ว่า
ไปดูถูกแกนะ หลวงพ่อน่าจะสู้ต่อ
เดี๋ยวคือไม่ว่าหลวงพ่อจะตัดสินใจอย่างไร
หรือว่าฟังคำใครมาก็แล้วแต่เดี๋ยวพักสักครู่
ช่วงหน้าดิฉันคุยให้เองดิฉันคุยให้เอง

คือดูทรงแล้วเหมือนก็เตรียมใจรับเหมือนกัน
ว่าผลการต่อสู้ในแต่ละขั้นจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับสภาธนายความ

เดี๋ยวถามให้ตกลงสิบล้านนี่ยังไงคะ
คือถ้าสมมุติตัวอย่างเป็นแบบนี้ต่อไปมีแบบนี้อีกก็
ก็ไม่มีใครเยียวยาไม่มีใครชดเชย
อย่างนั้นหรือสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะคุยกับอุปนายก
ฝ่ายกิจการพิเศษสภาธนายความนะคะ
อุปนายกพัฒนาจาติเกตค่ะ

กราบเรียนนามัศกาลท่านพระอาจารย์พยอม

อุปนายกคะที่ฉันถามแบบนี้เลยค่ะ
คือเท่าที่ฟังน้ำเสียงหลวงพ่อเลยดีกว่า
น้ำเสียงหลวงพ่อก็คือว่า คงสู้ต่อแหละนะคะ
สู้ต่ออุทธรณ์ต่อก็คือสู้กันให้สุดทาง
แต่เหมือนเป็นการสู้เชิงสัญลักษณ์ อ่า ครับ
ที่จะมีผลต่อต่อที่ดินนะคะเหมือนเป็นแค่สัญลักษณ์
เรียนก้าวไปถามอีกแบบนึงว่า
ทางวัดเนี่ยนะคะที่ซื้อไปสิบล้านเนี่ย
ทางวัดฟ้องหน่วยงานรัฐที่ออกโฉนดที่ดิน
หรือฟ้องฟ้องเอาค่าเยียวยาชดเชยจากใครได้บ้างไหมคะ
เรื่องนี้น่าจะลำบากนะครับที่จะไปฟ้องหน่วยงานรัฐ

ผมก็ขอแสดงความเสียใจกับท่านพระอาจารย์พยอมด้วยนะครับ
ผมนี่ก็เป็นแฟนคลับท่านคนหนึ่งมานานแล้วนะครับ
พอได้ยินเรื่องเกี่ยวกับที่ดินที่ทางวัดเนี่ยนะครับ
ก็รู้สึกไม่สบายใจยิ่งเห็นท่านอาจารย์
มีสีหน้าเคร่งเครียดเกี่ยวกับเรื่องนี้

อุปนายก ผมในในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการ
ประธานศูนย์ไกลเกลี่ยข้อพิพาทของสภาทนายความนะครับ
ก็อยากจะขอโอกาสเนี่ยนะครับกับทางหลวงพ่อ
ขอให้ทางศูนย์เราเนี่ยลองเข้าไปไกลเกลี่ยดูสักครั้งดีไหมครับหลวง
ก็เห็นศาลที่นนท์เนี่ยไกลเกลี่ยต้องสามรอบ

ปัจจุบันนี้คดีเนี่ยมันส่วนใหญ่มันจะไปสิ้นสุดที่ศาลอุทธรณ์
ท่านสู้ได้อีกครั้งเดียวที่สารอุทธรณ์นะ
สารดีกาคดีมันก็ไปลำบากแล้วนะครับท่าน
ผมว่าการใช้การไก่เกลี่ย
ปรณีประนอมกันเนี่ยมันจะเป็นผลดีกับทางวัดด้วยนะครับท่าน
เดี๋ยวให้ติดต่อกันหลังจากนี้ด้วยค่ะอุปนายก
แต่ที่ฉันถามเผื่อนะคะคือ ที่นายกบอกว่าครับ
การฟ้องเรียกร้องค่าชดเชยเยียวยาจากหน่วยงานรัฐ
ท่าทางจะยากเนี่ยเพราะอะไรคะ
หน่วยงานรัฐเขาก็ปฏิบัติตามขั้นตอนตามกฎหมายนะครับ
เขาก็มีคำพิพากษากับมีกฎระเบียบรองรับอยู่แล้วครับ
คุณจอมขวัญ ซึ่งซึ่ง
ก็คือเป็นไปตามกฎหมาย
ถูกต้องครับท่านแล้วก็ถูกเพิกถอน

แต่คำถามคือว่าเงินเงินสิบล้านที่จ่ายไปเนี่ย
คือเท่ากับว่าถ้าใครอยู่ในภาวะแบบวัดสวนแก้วก็คือสิบล้าน
ก็ต้องยอมรับว่าหายไปเลยเหรอคะ?
ก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจอย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ
อีกครั้งแล้วคนที่รับเงินไปก็ได้ฟังจากท่านพยอม
ท่านพระอาจารย์พยอมบอกว่าเขาใช้ไปหมดแล้วนะครับ
อันนี้มีมีประเด็นนิดนึงเมื่อกี้ผมฟังจากทางทางท่านทนายนะครับได้อธิบายค่ะ
คล้ายๆกับมันจะมีการสมยอมกันในศาล
ผมว่าถ้าเรามีพยานหลักฐานถึงขนาดว่าเขาไปทำสมยอมกันในศาลนะ
เราก็จะสามารถดำเนินคดีได้ทั้งสองคนเลย
ทั้งคนขายแล้วก็เจ้าของเดิมนะครับ
เรียกร้องค่าเสียหายให้กับทางวัดได้นะ
ผมว่าถ้าเราไป สืบเสาะหาข้อมูลในประเด็นนี้
ผมว่ามันก็อาจจะเปิดโอกาสให้ทางวัดเนี่ยเรียกร้องได้เงินคืนกลับมานะครับ
คือแปลว่าถ้าสมมุติมันมีการสมยอมกันจริงสองฝ่ายที่สมยอมกันนั่นแหละ
คือคนที่จะต้องชดใช้ให้วัดถูกไหมคะ?
ถูกต้องครับเราก็จะฟ้องเรียกค่าเสียหายจากทั้งสองคนได้เลย
แต่ต้องพิสูจน์แล้วว่าเขาเหมือนกับเอาพูดง่ายภาษาที่ฉันคือตุกติกกันจริงๆ
คือต้องพิสูจน์ได้ว่าเขาผิดจริงถูกไหมคะ ใช่ครับใช่ครับ ขอถามทนายนิดนึง

นางวัน ธนาก็บอกว่า อ๋อ ถ้า พอดีผมไม่ไม่ได้รับฟังครับท่านอาจารย์ เมื่อวาน ค่ะ อะ

โอกาสถ้าอาจารย์ว่างถ้าอาจารย์ทิ้งเบอร์
ไว้กับทาง คุณ นะครับรายการเราได้ค่ะ

ต้องลำบากมาพบผมที่สภาทนายเนาะ เดี๋ยว โอ้ ดี

งั้นเอาแบบเอาแปะไว้ให้อุปนายกเลยนะคะ

ฝากหนึ่งคดีเนื่องจาก เนื่อง พิธีกรด้วยแล้วกันนะฮะ

เรื่องนี้นะครับอยู่ดีสูญเงินไปสิบล้าน
แล้วก็ก่อสร้างสาธารณประโยชน์

เพื่อคนยากไร้นะกลับจะต้องมามีปัญหาอย่างนี้
ผมก็รู้สึกเสียใจแทนวัดเหมือนกัน

เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราประสานงานให้นะคะ

เดี๋ยวต้องให้หลวงพ่อปรึกษากับทนายก่อนว่า
เอายังไงเราจะทางนึงเราก็สู้ไปตามนี้
หรือว่าอีกทางนึงเราจะไกลเดี๋ยวค่อยคุยกัน

ตกลงตอนนี้จุดยืนของหลวงพ่อของวัดหรือแม้

เพราะว่าไหนเราก็อยากจะรู้ความชัดเจน
ธรรมเนียมศาลเนี่ย แล้วได้รับข้อมูลความรู้ น้อยไป
ไม่เป็นไร แปลว่าเงินสิบล้านที่ว่านี้เนี่ยเตรียมใจไว้แล้ว ใช่ ก็มันเสียไปแล้ว
แล้วก็ผลของการสู้คดีก็เตรียมใจไว้แล้ว แต่ไม่หยุดสู้ให้สุด ใช่
สู้ด้วยจิตใจชนิดที่เรียกว่าสู้ไปพลาง
ว้าความร่มเย็นไว้ในใจเราพลางเราไม่เดือดและร้อนแค้นคนที่ตรงข้ามกับเรา
ถ้าคุณชนะคุณได้ที่คุณมีความสุขอาตมาไม่ต้องเข้าไปบุกเบิก
ทำให้มันเหนื่อยอาตมาก็น่าจะมีความสุขอา
สิ่งที่ผมสู้เนี่ยนะฮะอย่าลืมนะไอ้เงินสิบล้านไม่ใช่ของ
ไม่ใช่ของทางตัวหลวงพ่อเองนะครับ
เงินสิบล้านเนี่ยมันเป็นเงินซึ่งได้จากญาติโยม
หรือแม้กระทั่งพระ ระดับเจ้าอาวาสที่ไหน

เขาจดหัวมาเนี่ยสาธุเนี่ยมาแล้วก็หย่อนบริจาคมาเนี่ย
ผมสู้ตรงนี้ต่างหาก สู้แทนเขา
เรียนยังไม่สรุปนะคะยังไม่สรุปแม้จะเดาทางได้นะคะ
เดี๋ยวว่ากันทีละขั้นเพราะอุทธรณ์แน่
วันนี้ขอบคุณนะวันนี้ขอบคุณทนายนะคะและนมัสการหลวงพ่อค่ะ เจริญพร
หมดเวลาของรายการค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราลองประสานต่อนะคะ
ว่าจะออกแบบไหนสำหรับคดีนี้วันนี้สวัสดีค่ะ